อย่างเช่นโรคนี้เหมือนกันต่อมไร้ท่อทำงานผิดปกติ

จำได้ไหมก่อนหน้านี้พี่หญิงลีเนี่ยเคยป่วยหนักถึงขั้นขาเนี่ย

เล็กมากช่วงนั้นเธอก็ต้องต่อสู้อย่างหนักกับโรคที่เกิดขึ้น
แต่ว่าตอนนี้อาการล่าสุดของเธอดีขึ้นแล้วคุณ

ดีขึ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้ออกงานอีเวนต์พร้อมกับหุ่นฟิตเฟิร์ม

ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
แถมล่าสุดค่ะยังควักเงินสองล้าน

รู้สึกว่าหนูเป็นคนปกติ

ห้าปีที่ผ่านมาอาการต่อมไร้ท่อทำงานผิดปกติ
คุณหมอให้เวลาสองปีซึ่งซึ่งมันผ่านมาแล้ว
หญิงก็เชื่อมั่นว่าหญิงอะ ดีเต็มร้อย
บ้านหญิงลีนะคะก็คือว่าเหมือนแบบตอนแรกซื้อตึกใหญ่ด้านหน้า

คือไม่ต้องไปทำธุรกิจที่อื่น
ใช่บ้านก็อยู่ที่เดียวกัน
งานเดียวกันนี้ค่ะยังได้เจอนุ่มแซคชุมแพรนะคะ

ก่อนหน้านี้แซวกันหยอกเอิญกันมันเกิดอะไรขึ้น
แถมช่วงนี้เนี่ยยังโหมงานหนักจนเส้นเสียงอักเสบ
หมอสั่งห้ามใช้เสียงสองสัปดาห์
แล้วเจ้าภาพคนจ้างร้องเพลงจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ

งาน เราจะไม่ไปขอยกเลิกคิวงานได้ไหม
เพราะว่า หมอไม่อดออกจากโรงพยาบาล
เจ้าภาพก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องรอก็ได้
บอกแค่ให้มายืนบนเวทีแล้วก็มาแจกลายเซ็นของคนที่มาดูก็พอ
มันสุดวิสัยจริงอันนี้เจ้าภาพเขาก็เข้าใจได้